สินค้าที่คนจีนนิยมชอบของไทยคือผักผลไม้รวมทั้งเครื่องสำอางนะครับ
มาดูข้อมูลนี้กันเลยนะครับใครจะไปลงทุนที่จี
สินค้าที่มีศักยภาพในมณฑลกวางตุ้งได้แก่ผักผลไม้สด
แล้วก็แปรรูปนะครับรวมทั้งมีมูลค่าการส่งออกถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ
อาหารแปรรูปมูลค่าส่งออก หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ส่วนเครื่องสำอางเป็นสินค้ามาแรงมากครับเติบโตถึงร้อยละหกสิบ
คิดเป็นมูลค่า หกล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ
จากการที่ไทยนั้นไปตั้งศูนย์นี้ที่จีน
ที่เมืองฟอร์ซานนั้นจะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับการกระจายสินค้า
เพราะว่าใช้เวลาในการขนส่งสินค้าจากท่าเรือหนานซาเพียง ยี่สิบห้า นาที
จึงเป็นทำเลที่ตั้งที่มีความสะดวกในการคมนาคมนะครับ
ซึ่งสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณเมืองกวางโจก็เชื่อว่า
จะกระจายสินค้าไปยังเมืองต่างของจีนได้อีกด้วยครับ